กลับมาช่วงนี้นะคะมีเรื่องมาเตือนกันสำหรับคนที่ขับรถแล้วก็จะถอยรถนะคะเวลาท่านจะถอยเนี่ยท่านต้องระมัดระวังอยู่แล้วแล้วยิ่งจุดที่เป็นจุดอับสายตายิ่งต้องระมัดระวังเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งค่ะถอยรถแล้วมองไม่เห็นน้องวัยขวบเศษเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังถอยทับน้องเสียชีวิตพ่อแม่

อายุยี่สิบแปดปีทั้งร้องไห้ทั้งกอดทั้งจูบน้องออนนะคะเป็นลูกคนสุดท้องวัยขวบเศษเท่านั้นเอง
น้องเป็นเด็กผู้หญิงนะคะถูกรถกระบะถอยทับที่บริเวณศีรษะจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุคือบริเวณลานจอดรถของห้องพักคนงานหลังปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งใกล้กับแยกศาลเด็กกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจในท้องที่ก็คือโรงพักแม่ปิงไปตรวจสอบนะคะ
ไปสอบถามคนขับรถกระบะที่ถอยมาทับน้องเนี่ยชื่อว่านายสู่นะ
เล่าบอกว่าได้ขับรถกระบะซึ่งเป็นของโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่
ขับมาที่ลานจอดรถตรงจุดเกิดเหตุจากนั้นกำลังจะถอยรถตอนแรกเนี่ยสังเกตเห็นแล้วนะ
ว่ามีกลุ่มเด็กเนี่ยวิ่งบริเวณท้ายรถ อยู่ห่างจากตัวรถไปสักระยะหนึ่งแล้วตัวเขาเองก็ค่อยๆถอยรถออกมา
แต่มองไม่เห็นน้องออนค่ะมองไม่เห็นน้องออนคาดว่าน่าจะเป็นจุดอับสายตานะคะ
จากนั้นคนขับรถกระบะก็ได้ยินเสียงแม่ของน้องเนี่ยตะโกนออกมา
ก็เลยจอดรถลงมาดูแล้วเห็นว่ารถของเขาเนี่ยทับร่างน้องไปแล้วนะคะ
ก็เลยพยายามที่จะเอาร่างน้องออกมาจากตัวรถแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาที่จุดเกิดเหตุนะคะ ผมมอง เห็นเด็กร้อนๆนะครับ มองในกระจกอยู่ แต่ว่ามันมาหานั้นอย่างใดมั้ง อ๋อคนตายนี่มาหาแต่หาคนอื่น
ทีนี้แม่ของน้องบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องออนวิ่งเล่นกับกลุ่มเพื่อน

แล้วก็คาดว่าคนขับรถกระบะน่าจะไม่ทันสังเกตว่าลูกของเธออยู่ท้ายรถ
ก็เลยถอยรถมาทับลูกของเธอนะคะ
สำหรับน้องออนเป็นลูกคนสุดท้องของเธอ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ